พาไปหน่อยไปบุกพิสูจน์กับหมอปลา
แกจะไปดูซิว่าในที่ที่เราเคยเล่าข่าวไปว่ามีกระสือ
มันมีจริงหรือไม่

สัปดาห์นี้คุณผู้ชมถ้าคุณได้ติดตามตลอดข่าวทุกวัน

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายรูปแฟน
ตั้งใจจะถ่ายรูปแบบตอนเผลอ
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
แต่กลายเป็นว่าติดบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ

งั้นต้องไปพิสูจน์กันเพราะเรื่องนี้ถึงหูหมอปลาแล้ว
หมอปลานะครับลงพื้นที่ไปเลย
แล้วมานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันมันสรุปมันใช่หรือเปล่า

นี่หมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วครับ
โอ้โหมาจริงนะ ไปกันหน่อย
ไปกันหน่อยในพื้นที่ตะบนท่าคา
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนั่นแหละครับ

แล้วก็บอกว่าเอางี้เอากล้องไปด้วยกล้องโกโปเดี๋ยวติดเอา
ในบริเวณนั้นว่าจะเจอกระสือหรือไม่ หมอปลาครับเราจะเจอกระสือได้ยังไงจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะออกมา

เห็นลวดนี่ไหม ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผูกกับหัววัวสดๆนี่เตรียมมาแล้ว

อารมณ์แบบนั้นเลยเดี๋ยว กระสือมางับเหยื่อโอ้โฮ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นภาพของกระสือตัวเป็นตัวจริง

หมอปลาบอกส่วนตัวเขามีความเชื่อเรื่องนี้ไง
แล้วพอได้ดูข่าวนี้ได้เห็นติ๊กต๊อกของคนที่เขาโพสต์ไป
เขาเลยบอกว่าต้องมาให้ได้

หมอปลาบอกนี่ตรงนี้เลย
ตรงช่องว่างระหว่างต้นมะพร้าว

เป็นจุดที่วิญญาณและสัมภเวษีจะโผล่พลวดออกมา
คือจะข้ามร่องสวนมะพร้าวมา
อารมณ์ประมาณนั้นเลยให้คิดจินตนาการตามนะ

คุณรู้จักวันโกนไหม เออวันโกนวันพระ เออรู้จักค่ะ

นั่นแหละไอ้วันที่หมอปลาลงพื้นที่ไปมันเป็นวันโกนพอดี
แต่เมื่อถึงเที่ยงคืนมันจะกลายเป็นวันพระ
ประตูมิติเปิดแล้ว
พบโลกกับพบคนตาย มันจะเปิดเชื่อมหากัน
และเมื่อทำการติดตั้งกล้องโกโปเอาไว้แล้ว

ไปนอนรอรอตั้งแต่ห้าทุ่ม
ดูอาการหมอปลาก่อน
ยังไงหมอปลาหาวหาว

หาง่วงสิตีหนึ่งดึกขนาดนั้น
ไม่ใช่แต่เป็นอาการที่หมอปลาจะมักจะรู้สึก

โอ้อาง่วงหาวน้ำตาไหล

เหมือนจะอาเจียนและประโยคสุดฮิตคือ
คือ ผมแหย่ผมแหย่ผมแหย่
เฮ้ย คราวนี้ก็แย้ผมแย้เหมือนกันเหรอคะ?
แย่ผมแย่แบบนั้นนะนะ

แต่อย่างนี้ฮะหมอปลาใช้เวลาอยู่กับจุดนี้ประมาณห้านาที

เขาบอกว่าจับบางสิ่งบางอย่างได้
มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเดินผ่าน
แล้วมาพร้อมกับเสียงลมที่พัดผ่านอย่างน่ากลัว
เอาไปลองฟังเสียงดูฮะ

เสียงลมอาจจะน้อยแต่เสียงที่ดังมากคือ

คนเขาเชื่อไงหมาเห่าหมาหอน

ลองฟังหมอปลากันบ้างหมอปลาเขาบอกอย่างนี้นะ

เชื่อว่าถ้าหากว่ามีใครมีความต้องการ
อยากจะให้หมอปลามาช่วยเหลือในเรื่องของวิญญาณสัมภเวษี
ที่ออกมารังความรังแก่แล้วก็บอกหมอปลาได้
แต่สิ่งที่สัมผัสได้หมอปลาก็ไม่ฟันทง
ไงว่ามันใช่กระสือจริงหรือไม่
อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวษีทั่วไปหรือเปล่า
เพราะพื้นที่ตรงนี้ มีเหตุที่คนเสียชีวิตถึงสองราย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถจับได้จากกล้องที่ถ่ายไว้
มีเพียงแค่เสียงแล้วก็หมาหอนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะคะ